ฮือฮามากเลยมีคนคอมเมนต์เหลือเกินพี่พี่
เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
โดยเฉพาะถามหาทะเบียนรถพี่บอลเชิญยิ้ม

ทำไมถึงถามหาทะเบียนรถพี่บอลเชิญยิ้มไปชมภาพค่ะ
นะนั่นอะไร จดหมายใคร นั่นอะไร นั่นอะไร

มองมาแต่ไกลไง
มองไกลคิดว่าบักกระป๋อมบานข่อย

แมน ท้อง เออ

นั่นตัวอะไรหลายคนบอกแล้วว่าเอ้าตัวเงินตัวทองนั่นเองนะคะ
กำลังคลานผ่ารถพี่บอลไปเลย

ทำไมหลายใจจังจ๊ะตัวเงินตัวทอง

จ้า แต่มันมีเคล็ดนิดนึงคุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่าน้องตัวเงินตัวทองเขากลับนะ

ไม่รู้อันนี้คิดเอาเอง
ลับเลขแล้วไปซื้อลอตเตอรี่เอา

สามหกห้า อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
หกห้ามีอะมันวนนะ

Exclusive เลยมาให้กับคุณแจ๊กกะรีน
นะจ๊ะ ขอบพระคุณพี่บอลด้วยนะคะ ค่ะ

คุณนุษย์วิลาวันค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตงานประจำปี

ก็ส่งคลิปการแสดงคอนเสิร์ตมาให้บันเทิงไทยรัฐนะ
พร้อมกับบอกว่ารู้สึกมีความสุขมาก

ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงดนตรีในงานบุญครั้งนี้
งานเขายิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะ
นอกจากเธอจะไปแสดงดนตรีแล้ว
เธอยังได้เดินทางไปไหว้พระขอพรด้วยนะคะ
พญาศรีสัตนคราชก็ไม่รู้ว่านอกจากเรื่องขอพรเรื่องงานแล้วเนี่ยจะขอพรเรื่องให้มีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยหรือเปล่า เพราะว่าลูกทุ่งสาวเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบนี้ค่ะเจ้าภาพที่จ้างเธอไปเนี่ยนะแสดงดนตรีครั้งนี้นอกจากจะให้เงินเป็นค่าจ้างในการแสดงดนตรีแล้วยังให้ลอตเตอรี่เธอมาอีกสองใบด้ว ย ไค่ะอืมโอ้โ ฮ ม่ต้องเยอะแค่
ต้องให้เขา คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูก็